อันนี้ไม่ต้องตกใจ
อย่างข่าวผมยิ่งไม่ต้องตกใจใหญ่เลย

เฮ้ยพี่

ที่หลุดสิบตัวจับได้แล้วตั้งหก

จับได้ตั้งหกโอ้โล่ง
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ชุดไก่ทอง

หรือว่าถ้าจะจับจราเข้มันต้องชื่อชุดนี้
เจ้าหน้าที่ชุดไก่ทองกรมประมงครับ
ใช้อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเอาแหมาอวนมาไปดักจราเข้ในคลองนะครับ
คือจราเข้หลุดสิบตัวเองคุณผู้ชม
หลุดจากบ่อเลี้ยงที่บ้านเสม็ดจวนใต้อำเภอทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชนะครับ

เจ้าหน้าที่เอาจราเข้ที่จับได้ใส่รถกระบะไป

เอาไปส่งเจ้าของก็ถึงบ่อเลี้ยงเลย

นี่เอาจราเข้ที่จับได้มา

ในบ่อก็ไอ้มีตัวที่จับได้ก่อนหน้านี้

ตัวที่จับได้ก่อนหน้านี้อยู่ในบ่อโอ้ยเขาลงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้สอบถาม โอ้โหเขามัดปากไว้แล้วอะพี่เบิร์ต
จากจันศรีนาคเจ้าของจราเข้ครับพี่เขาเล่าบอกว่าจราเข้ที่หลุด
ออกมาเนี่ยโหคุณดอม ขวบเดียวเองกลัวอะไร ทำไมอะ

ผมจะเพาะพันธุ์ขายแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหคุณดอม
คุณดอมอุ้มมาเนี่ยนะครับ
มีความยาวตั้งแต่ห้าสิบเซนติเมตรบางตัวก็ใหญ่

คือหลุดไปสิบตัวเองคืออย่างนี้
คืนยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยนะครับก็ทยอยจับมาได้

เหลืออีกสี่ตัวเองเห็นไหมถ้ามองโลกในแง่ดี
เจ้าของจราเข้เล่าอีกว่าสาเหตุที่มันหลุดออกไปเนี่ย
แม่ปรากฏว่า มันมันมันไม่พอดีครับมันเหลือพอดีรูเนี่ย
ก็คือพอดีตัวจราเข้มัน ออกไปได้ นี่แหละครับเออ
จากนั้นก็แจ้งนะครับให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับ
เพราะชาวบ้านเขาบอกโอ้ไปเจอตรงนั้นตรงนี้บ้าง
เจ้าหน้าที่กรมประมงก็เอาเตรียมจะเอาเรือท้องแบนออกหาจราเข้

โอ้ยกึ่งหนึ่งเลยเหรอ